คุณผู้ชมคะคราวนี้พาไปดูที่นครนายกค่ะ
ชาวบ้านเขากำลังขี่รถจะไปส่งลูกที่โรงเรียน
ปรากฏว่ามองเห็นข้างทางเอ๊ะทำไมมีมอเตอร์ไซค์ตกอยู่ในคลองส่งน้ำ
ก็ต้องไปดูสิว่ามีใครเจ็บมีใครได้รับอันตรายอะไรหรือเปล่า
ปรากฏไม่เจอตัวคนนะคุณผู้ชม
ไม่เห็นว่ามีคนบาดเจ็บไม่เห็นว่ามีคนตายอยู่ตรงนั้น
แต่เจอสิ่งที่จะสืบไปถึงเจ้าของรถคันนี้ได้
นี่ค่ะอาสากู้ภัยสว่างอริยะเขาได้รับแจ้งจากตำรวจสพเมืองนครนายก
ว่าให้มาที่คลองส่งน้ำอยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลท่าช้าง

เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ทองสุกสุขดี
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สามเนี่ยนะคะโทรมาบอกว่าเนี่ยคุณตำรวจมีลูกบ้านอะเขาเขาขับรถผ่านมาตรงจุดนี้จะไปส่งลูกแล้วก็บอกว่าเนี่ยเจอรถมอเตอร์ไซค์จมอยู่ในคลองส่งน้ำ

ทีนี้ค่ะอาสากู้ภัยมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
ก็ลงไปในน้ำก่อนตรวจสอบก่อนว่าเอ๊ะมีคนเจ็บ
คนขี่มอเตอร์ไซค์อาจจะเป็นลมหมดสติจมอยู่ในน้ำหรือยังไงหรือเปล่า
ปรากฏว่าหารอบไม่เจอคนเจ็บไม่เจอคนเสียชีวิต
แต่เจอถุงพลาสติกค่ะที่อยู่ตรงรถเนี่ย
ข้างในมีป้ายพรบรถจักรยานยนต์
มีขวดเบียร์ที่ยังไม่ได้เปิดเลยอยู่ริมตลิ่งขวดนึง
แล้วแผ่นป้ายทะเบียนรถเนี่ยก็คือเจอแผ่นป้ายทะเบียนหมายเลข๑
กไก่จจสองสองเจ็ดสี่ หนึ่งแผ่น
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ที่จมอยู่เนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีแดง
แล้วด้านหน้ารถเนี่ยมีเครื่องเสียงอยู่ด้วย
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ชาวบ้านเขากำลังจะขี่รถไปส่งลูกหลานไปโรงเรียน
แล้วบังเอิญเห็นว่ามอเตอร์ไซค์ตกอยู่ในคลอง
ทีนี้ชาวบ้านก็เลยโทรแจ้งผู้ใหญ่
หลังจากนั้นก็ออกมาตรวจสอบเจอรถคันนี้

ผู้ใหญ่จำได้ไหมว่ามอเตอร์ไซคันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ของลูกบ้านผู้ใหญ่หรือเปล่า
ผู้ใหญ่บอกว่า เท่าที่ดูเนี่ยมอเตอร์ไซค์ไม่น่าจะใช่ของคนในหมู่บ้านนะ
แต่ว่าผู้ใหญ่คุ้นเลขทะเบียนรถที่มันตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
นอกจากนั้นถามว่าเจออะไรอีกไหมหลักฐานอะไรอีกบ้างที่จะพอเชื่อมโยงได้
กู้ภัยเขาบอกแบบนี้เขาเจอเบ็ดตกปลาอยู่ใกล้กับตัวรถด้วยเหมือนกัน
ทีนี้คุณผู้ชมคลองส่งน้ำตรงนี้เดี๋ยวบอกลักษณะของคลองส่งน้ำก่อน
คลองส่งน้ำความลึกสักประมาณสองเมตร
แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะเขียวที่ขึ้นอยู่วัชพืชมันขึ้นปกคลุมค่อนข้างหนา
แล้วคุณผู้ชมดูสิจากจุดบนถนนลงมาคลองส่งน้ำมันก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะคะ
ทีนี้ตอนที่ค้นค้นหาอยู่ตรงจุดตรงนี้ไปเจอเอกสารเป็นใบเสร็จรับเงินจากกรมการขนส่งทางบก
อ้าวมีใบเสร็จต้องมีชื่อของคนบ้างแหละดูชื่อค่ะมีชื่อผู้จ่ายเงินชื่อว่านายอภิวัฒน์กุลชัย
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านายอภิวัฒน์เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซคันนี้มา
แล้วประสบเหตุคือขี่มาแล้วก็ตกลงคลองทีนี้นายอภิวัฒน์อาจจะขึ้นมาจากน้ำได้กลับบ้านไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้
แต่ยังไงก็ตามค่ะเดี๋ยวตำรวจต้องไปตามหาตัวเจ้าของรถอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็หลักฐานต่างที่พบในที่เกิดเหตุ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเอาเก็บเอาไว้ที่สภ.เมืองนครนายกก่อนนะคะ
ต้องตามต่อนะก็ต้อง ดูว่ากู้ภัยหน่วยอื่นมาช่วยเรื่องอุบัติเหตุนี้หรือเปล่า ใช่

ก็ต้องเช็คหน่วยช่วยเหลือทั้งหลายแหล่แล้วก็เช็คที่โรงพยาบาลต่างด้วยนะครับ